จากเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายนะคะที่มีประชาชนไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
ถูกฆ่าและมัดด้วยผ้านวม
หลังจากนั้นเอาศพและพนวมที่มัดไปทิ้งไว้ที่ริมถนนนะคะ
เป็นถนนสายป่าตองกะรน
ก่อนถึงสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดภูเก็ตในสภาพ
คนไปเจอและเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ
ตอนนี้ตำรวจค่ะพยายามตรวจสอบข้อมูล
หาหลักฐานต่างเพื่อที่จะรู้ว่าผู้เสียชีวิตนี่เป็นใคร
ใครก่อเหตุเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ยนะคะ
ตำรวจตรวจสอบเบื้องต้นเป็นแบบนี้นะคะ
สภาพศีรษะยุบค่ะ
คาดว่าจะถูกตีด้วยของแข็งจนเสียชีวิต
นอกจากนี้ไม่พบหลักฐานอื่นนะคะที่ระบุว่าเป็นใคร
มาจากไหนแต่ว่าเสียชีวิตไม่ต่ำกว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดสถานีตำรวจภูทรกรณได้มีการส่งข้อความ
พร้อมภาพตำหนิรูปภัณฑ์สันธารของผู้เสียชีวิต
ลงในแอปพลิเคชันไลน์
ซึ่งเป็นกรุ๊ปต่างในพื้นที่ภูเก็ต

ช่วยกันกระจายข่าวและแจ้งเบาะแสหาตัวผู้เสียชีวิต
โดยในภาพนี้นะคะบอกรูปภัณฑ์สันธารหน่อยนะคะ
นี่คือเสื้อคลุมของเธอค่ะเป็นเสื้อคลุมของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่วนเสื้ออีกตัวเป็นเสื้อลายจุดสีดำขาว ตัวนี้ค่ะ
และกางเกงที่สวมเป็นกางเกงขายาวสีน้ำตาลลายสก๊อต
ตามร่างกายเนี่ยนะคะไปเจอแหวนเป็นแหวนเงินหนึ่งวงแหวนเพชรหนึ่งวง
กำไรข้อมือสองเส้นสร้อยข้อมือหนึ่งเส้น
รวมทั้งพระเครื่องห้อยติดคอผู้ที่เสียชีวิตอยู่ด้วยนะคะ
ผู้หญิงนะคะเป็นผู้หญิงนะคะเพศนะคะความสูง หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
อายุระหว่าง สี่สิบถึงสี่สิบสาม ปี และมีสภาพผมยาวด้วยค่ะ
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นใครเลยนะคะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบหากล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่าง
เพื่อหาเบาะแสจากการแจ้งความคนหายของคนในพื้นที่ด้วย
เบื้องต้นจุดดังกล่าวไม่มีกล้องวงจรปิดนะคะ
จึงต้องขยายพื้นที่รัศมีกล้องวงจรปิด
คาดว่าคนร้ายจะใช้เป็นเส้นทางสัญจรก่อนเกิดเหตุและหลบหนีค่ะ
คุณผู้ชมที่ดูแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นหลักฐานที่เรานำเสนอไปนะคะ
เป็นเสื้อผ้าหรือรูปประพันธ์สันธารอายุ สี่สิบถึงสี่สิบสาม ปี
ผมยาวความสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร